คุณผู้ชมครับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
วันนี้ค่ะจะนำเสนอร้านนี้เลยไตปลาอาม่า
โอ้โห ดีนะมีไตปลาไม่ก็ไตอาม่าอย่างเดียวไม่เอานะ
ไตปลาเป็นไตปลาคั่วแห้งคุณเห็นไหม
ไตปลาอาม่าเนี่ยกินง่ายพกพาสะดวกเก็บรักษาง่าย
แถมยังซื้อเป็นของฝากให้คนอื่นได้ด้วยนะไตปลาคั่วเนี่ยเป็นเมนูประจำทางภาคใต้นะคะ
คุณจะเติมน้ำนิดหน่อยให้มันเป็นแกงไตปลาใส่ผักเพิ่มอะไรอย่างนี้ก็ได้
หรือคุณจะกินกับข้าวสวยเฉยเลยก็ได้เป็นน้ำพริกกับผักสด
หรือจะเอาไปใส่ขนมจีนอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยไข่ต้มไข่ต้มอะคุณ
มีติดบ้านไว้ยังไงร้อยจังหู้สามารถสั่งได้จัดส่งทั่วประเทศนะคะ
หุงข้าวรอรับประทานความอร่อยกันที่บ้านได้เลย
เขาบอกเป็นสูตรปากใต้แท้เหมือนมากินถึงที่ไม่ผิดหวังแน่นอน
กระปุกละหนึ่งร้อยบาทสั่งสามกระปุกส่งฟรีไปเลย
ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้ถ่ายภาพกันเก็บเอาไว้นะจ๊ะ

ตลอดข่าวหรืออยากให้เราฝากร้านให้ก็จัดมาสัก สองถึงสาม ภาพนิ่ง
ใช่ค่ะพวกเราจะช่วยโปรโมทแล้วก็รีวิวสินค้าให้กับคุณผู้ชม
แบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะจ๊ะเราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน